คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
กุ้งกิ๊งเด็กผู้หญิงอายุแค่สองขวบนะคะ
ก็คือตกลงมาจากที่สูงกระโหลกร้าวสมองบวม
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อว่าน้องจะตกลงมาจากที่สูงนะคะ
เป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติก็ต้องส่งศพของน้องไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็มีพฤติกรรมของคุณตาที่ดูแลน้อง
หลังจากน้องเสียชีวิตเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกเหมือนกับพยายามจะฆ่าตัวตาย
ก็เลยเหมือนกับว่ารู้สึกผิดจะฆ่าตัวตายหนีความผิดหรือเปล่า
อันนี้เป็นคนเป็นสิ่งที่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาตั้งข้อสังเกตนะคะนี่คือ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมกับตันยูชัยนาธเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
ส่งศพน้องกุ้งกิ๊งนะคะเด็กหญิงพัทราพรชาวโพอายุสองขวบ
ไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์ให้แพทย์นิติเวชชนสูตรพลิกศพ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะน้องเสียชีวิตเมื่อวานสิบแปดเมษายน
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้ดูว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงบ้างนะคะ
กุ้งกิ๊งเด็กผู้หญิงวัยสองขวบที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะอยู่กับคุณแม่กับคุณตา
ในตำบลห้วยกรดพัฒนาที่จังหวัดชัยนาธนะคะที่อำเภอสรรคบุรี
ส่วนพ่อเนี่ยแยกทาง เสียชีวิตก็คืออาการฟกช้ำที่ศีรษะนะคะตัวน้องกุ้งกิ๊งเนี่ย
ก่อนเสียชีวิตคือ สิบเจ็ด เมษายน น้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่ารี
อันนี้เป็นโรงพยาบาลแรก แล้วก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลที่สองก็คือโรงพยาบาลสรรคบุรี
แล้วก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลที่สามคือโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร โรงพยาบาลที่สามเนี่ยคืออาการโคม่าและไม่ได้สติ
มีแผลที่ไทยทอยกระโหลกร้าวเลือดออกในสมองสมองบวมค่ะ
และสุดท้ายน้องเสียชีวิตเมื่อวาน สิบแปด เมษายน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
คือก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลที่สามเพราะว่าไม่มีสัญญาณชีพจร
ต้องใช้ท่อช่วยหายใจมาตลอดนะคะตอนที่กำลังไปโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตซะก่อน
คุณหมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ
ไม่น่าจะเป็นลักษณะของการตกจากที่สูง
ตามที่ญาติบอกอะค่ะก็เลยต้องส่งศพไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์
คุณหมอบอกว่าน้องกุ้งกิ๊งเสียชีวิตเพราะว่าได้รับบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะ
น่าจะเกิดจากไปกระทบกับของแข็งไม่มีคม
นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับเพื่อนบ้านไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าน้องกุ้งกิ๊งวัยสองขวบคนนี้อยู่กับคุณตาชื่อว่านายสำรวมภูลสวัสดิ์อายุห้าสิบหกปี
คุณตาก็เลี้ยงน้องเป็นอย่างดีค่ะพาน้องมาเล่นหน้าบ้านตลอด
แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณตาเคยดื่มเหล้าแต่ก็เลิกไปแล้ว
หลังจากน้องเสียชีวิตเนี่ยคุณตาเข้าวัดบอกว่าจะไปบวชครับ
แต่ว่าจากนั้นอยู่ดีดีก็ไปผูกคอตายเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
แต่มีคนไปช่วยเอาไว้ได้ทันช่วงเช้าพยายามผูกคอตายใช่ไหม
ช่วงเย็นพยายามจะกระโดดลงมาจากสาลาวัดอีกจะฆ่าตัวตายอีกรอบนึง
ชาวบ้านก็ช่วยได้ทันอีกนำส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนายสำรวมคุณตาเนี่ยมีอาการแปลก
หลังจากน้องเขาตายแล้วก็รู้สึกผิดอะไรหรือเปล่าจะฆ่าตัวตายหนีความผิดอะไรหรือเปล่า
น้ำก็เอานั่งออกไปตลอด
ไม่ไม่ไม่เคยพูดไม่เคย ไม่พูดไม่พูด

ทำแกไม่แกแกไม่รู้ตัว อืม ก็คือเหมือนเหมือนตอนทำเนี่ยไม่ไม่มีสติแล้วมา ไม่รู้สึกตัว
สำนึกได้ตอนที่เห็นหลานเจ็บแล้ว ใช่ แกจะวูบอะไรหรือเปล่าคิดอะไรหรือเปล่า
แสดงว่าตาของน้องที่เลี้ยงน้องอยู่เนี่ย

ใช่ไหมน้องเจ็บเข้าโรงพยาบาลสิบเจ็ด

เมื่อวานเนี่ยโคม่าทั้งวันไปเสียชีวิตช่วงเย็น
แต่ตอนเช้าตาจะผูกคอตายก่อน
พอเย็นตากระโดดลงมาจากสาราวัดอีก
แต่คนไปช่วยไว้ได้ส่งโรงพยาบาลได้
ทีนี้พอมีผลการชนะสูตรศพของน้องออกมาแล้ว
ตำรวจสพสันคบุรีบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัว

มาแจ้งเกี่ยวกับสาเหตุการตายของน้องกุ้งกิ๊ง
แล้วต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่ทำผิดนะฮะ
ช่วงบ่ายวันนี้ชาวบ้านแล้วก็ญาติเดินทางมายังวัดมาติการาม
เพื่อช่วยกันจัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องกุ้งกิ๊งวัยสองขวบนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ท่ามกลางข้อสงสัยว่า หนูน้อยคนนี้อายุแค่สองขวบเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่กำลังน่ารักเนี่ยนะฮะ
ตกลงแล้วเสียชีวิตเพราะอะไรยังไงกันแน่
นายสำเริงภูลสวัสดิ์อายุห้าสิบหกปีเป็นพี่ชายของนายสำรวมภูลสวัสดิ์
ตาของน้องกุ้งกิ๊งที่เลี้ยงน้องกุ้งกิ๊งอยู่เนี่ยนะฮะ
บอกว่า เขาไม่คิดว่าน้องชายเขาจะเป็นคนทำให้น้องกุ้งกิ๊งตายนะ
น้องชายเนี่ยเมื่อก่อนดื่มเหล้าหนักมากแต่ยืนยันว่าเลิกแล้ว
การสูญเสียในครั้งนี้เขาก็ช็อกจนพูดไม่ถูก
คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ถ้าที่สุดแล้ว มันจะต้องมีการดำเนินคดีกับใครยังไงเนี่ย
ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
คุณตาที่เป็นน้องของคุณลุงเนี่ยในฐานะ โทษนะ เขาดำเนินคดีว่าฆ่าคนตายเราจะรู้สึกยังไง ก็ผมก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันแต่ก็

นายสำเริงก็บอกว่าปกติแล้วพ่อแม่ของน้องกุ้งกิ๊งไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ก็เลยฝากให้คุณตาเลี้ยง
ปีที่แล้วเนี่ย ตัวน้องชายเคยมีเรื่องทะเลาะกับภรรยา
ก็คือตัวคุณตาเนี่ยนะคะก็ใช้มีดแทงภรรยาบาดเจ็บ
แล้วก็พยายามแทงตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย อืม
แต่ก็ช่วยเอาไว้ได้ทันครับแล้วคุณหมอบอกว่า
เป็นโรคซึมเศร้าด้วยอะค่ะแต่ตัวเองก็บอกไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรแต่พอไปถามว่าทำไปทำไม
เขาก็บอกว่าตอนทำร้ายภรรยาทำไปแบบไม่รู้ตัวอืม
อันนี้คือ คุณตาบอกคุยกับพี่ชายตัวเองอะนะ แต่ว่าทีเนี้ยที่ถามว่าคุณตาจะโอ้โห
เป็นสาเหตุที่ทำให้หลานสาววัยสองขวบน้องกุ้งกิ๊งเสียชีวิตอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตัวพี่ชายของคุณตาน้องกุ้งกิ๊งบอกว่าคือช่วงที่เกิดเหตุตัวเองก็ไม่รู้เรื่องอะนะ
เพราะว่าบ้านอยู่ห่างกันหลายหลังแต่พอมารู้ว่า
คุณตาที่ดูแลน้องกุ้งกิ๊งเนี่ยพยายามจะฆ่าตัวตายถึงสองรอบ
ก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าคือหนึ่งอาจจะเป็นไปได้
ว่าคุณตาเป็นคนก่อเหตุก็เลยรู้สึกผิดพยายามจะฆ่าตัวตาย
หรือคุณตาอาจจะแค่โทษตัวเองที่ดูแลหลานไม่ดีทำให้หลานต้องเสียชีวิต
ก็เลยคิดสั้นเพราะว่าเคยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยอะไรด้วยเรื่องนี้ยังหาคำตอบไม่ได้
ต้องรอให้ทางเจ้าตัวก็คือตัวคุณตาของน้องมาพูดเองดีกว่า
เพราะว่าก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน ตอนที่กระโดดลงมาจากสาราวัดนะฮะใช่ค่ะ